ซึ่งแบบนี้ครับก็ต้องดูว่า

ซึ่งไทยก็พร้อมเสียบในการจัดการแข่งขันแทนแน่นอนครับ
ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียจากเดิมนะครับ ห้าถึงสิบหก สิงหาคมไปเป็น สี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน
โดยรายการนี้มีกำหนดจัดที่เติร์กเมนิสถานจะคัดเอา ห้า ทีมจากเอเชียไปฟุตซอลโลกที่ลิทัวเนีย

มีข่าวว่าเติร์กเมนิสถานเจ้าภาพรายการนี้อาจจะไม่พร้อมในการจัด
คุณอริสักเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็บอกเลยนะครับว่า
ไทยพร้อมจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในช่วงเวลาดังกล่าว
หากว่าเติร์กมินิสถานนั้นไม่พร้อมในการจัดการแข่งขันช่วงเดือนพฤศจิกายน
โดยก่อนหน้านี้ครับก็มีประเทศที่พร้อมในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพอีกคืออีรานด้วย
ส่วนโปรแกรมฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ในเลขสอง
ต้องปรับรูปแบบการแข่งขันตามที่เคยประชุมกับตัวแทนสโมสร
หากว่าศึกชิงแชมป์เอเชียต้องจัดในช่วงเดือนพฤศจิกายน
เพื่อให้ปิดฤดูการได้ทันภายในปีนี้ครับ